มาดูความคืบหน้ากรณีที่เด็กหญิงอายุสิบสามปี
ที่ป่วยเป็นออทิสติกอยู่ที่จังหวัดบุรียรำนะคะ

คนนี้เป็นเพื่อนบ้านอีกหนึ่งคนนี้มีศักดิ์เป็นน้านะคะ
ล่าสุดภรรยาของหนึ่งในผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเข้าขอขมากับพ่อของเด็กแล้วนะคะ

เป็นการทำแทนสามีเพราะว่าถูกนำตัวส่งฟ้องศาลนะคะ
นี่เป็นภาพช่วงภรรยาของนายทวีพงศ์ภูลสังหรือติ๊ก
ผู้ต้องหาในคดีข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสามปี

เดินทางไปกราบขอขมาพ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายนะคะ
เป็นการทำแทนสามีเพื่อให้ครอบครัวผู้เสียหายอโหสิกรรม

ทีนี้พ่อของผู้เสียหายยอมรับว่าหลังจากรู้เรื่อง

แต่เมื่อผู้ต้องหาถูกจับไปแล้ว

แต่ขออย่างเดียวอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก
ภรรยาของนายทวีพงศ์เปิดเผยว่า
ตนเองเนี่ยแต่งงานอยู่กินกับสามีมาหกปีแล้วนะคะ

พบว่าพี่ของเด็กหญิงผู้เสียหาย
มายืนตะโกนด่าอยู่หน้าบ้าน

แล้วก็ฟังเนื้อหาก็ไม่เข้าใจเนี่ยนะคะ

ข่มขืนเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีที่เป็นออทิสติก
บอกว่าหากรักพันรยาและรักลูก

ขอให้ยอมรับผิดกับสิ่งที่กระทำไป
แล้วก็ไปมอบตัวซะนะคะอันนี้เป็นเสียงของภรรยาค่ะ ตอนนั้นหนูไปอยู่ช่วยล้างจานงานศพเขาที่ทางมุตเวทางสายนั้นนะคะแล้วก็ไปทำงานนางรองด้วย กลับมาว่าจะมาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเงี้ยแล้วก็ น้องสาวทางที่ว่า
ผู้หญิงที่คนที่เสียหายเขารักหนูว่าแฟนข่มขืนเขา หนูก็เสียใจค่ะ
มีแค่ คิดไหมว่าสามีจะทำแบบนี้ แต่ไม่นึกเลยว่าตั้งอยู่มาตั้งแต่ปีห้าห้า
จนหกปีแต่ไม่นึกเลยว่าเขาจะทำเป็นแบบนี้เพราะว่าเขากินเหล้าเยอะค่ะ
แล้วน้องผู้หญิงมาแถวนี้บ่อยไหม บ่อยค่ะ แล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าก็ยอมให้อโหสิกรรมกันนะคะ
สำหรับคดีตอนนี้นะคะพนักงานสอบสวนสภเฉลิมพระเกียรตินำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ซึ่งก็คือเพื่อนบ้านแล้วก็คนที่มีศักดิ์เป็นน้าส่งฟ้องศาลจังหวัดนางรองเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ